มาดูความตั้งใจของบรรดาพี่น้องคนไทยและกลุ่มชาติภัณฑ

วันนี้มีชนเผ่าพื้นเมือง สามสิบ กว่าชนเผ่าด้วยกัน
ตั้งแถวรอที่จะขึ้นไปกราบถวายบังคมพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช

แม้จะรอนานถึง สิบ ชั่วโมง
แต่ว่าพี่น้องกลุ่มชาติภัณฑ์บอกว่า
ทุกคนมาด้วยความเต็มใจตั้งใจ

แต่พอมาเข้ามาตรงนี้แล้วรู้สึกว่า

แต่วินาทีที่ได้กลับจริงมันก็เร็วมากอะนะคะ

พอได้ก้าวเข้ามาตรงที่แบบว่ารอตั้งนานแล้ว
พอได้ก้าวเข้ามาก็คือใจแบบมันมันวูบไปช่วงหนึ่ง
เป็นวินาทีที่หาคำบรรยายความรู้สึกไม่ได้

ชนเผ่าพื้นเมืองอาขาจากจังหวัดเชียงใหม่
หลังจากขึ้นกราบถวายบังคมพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
และ สิบ ชั่วโมงของการรอคอยช่างคุ้มค่า
และภาคภูมิใจของพวกเขายิ่งนัก

เพราะว่าหนูท้องด้วยแล้วก็หนูมีลูกอายุสองขวบ

เพราะตามทีวีไม่เห็นมีเด็กมาเลยอะไรอย่างนี้
ก็โทรมาที่ศูนย์ก่อนว่าเด็กเข้ามาได้ไหม

ก็ตัดสินใจอยู่นานแล้วก็มา
ยายเอนาหยอดเงิน ชนเผ่าดาละอ้างหรือปะหล่อง
เดินทางลงมาจากดอยอ่างขางจังหวัดเชียงใหม่
ด้วยความตั้งใจ พร้อมถักทอผ้าประจำถิ่น
เพื่อนำมาถวายพ่อหลวง
แม้วันนี้จะรู้ว่าไม่มีพ่อหลวงของเขาแล้วก็ตาม

อันนี้ก็เย็บเอง อันนี้ก็ทอเอง
คนของ สามสิบ ชนเผ่าพื้นเมืองชาติพันธุ์

ล้วนแล้วนำพาความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ต่อในหลวงรัชกาลที่เก้า ที่ทรงมีต่อพวกเขา
ในทุกพื้นแผ่นดินบนดอยสูง
และทุกชนเผ่าไม่เคยมีเผ่าไหนเลย
พระองค์จะไม่เคยย่างพระบาทไปถึง
และแม้จะไกลแสนไกลสักเพียงใด
และถึงเวลาแล้วที่ลูกของพ่อหลวง
จะเดินทางมาหาเพื่อขึ้นกราบถวายบังคมลา
และให้คำมั่นสัญญาจะเจริญรอยตามที่พระองค์รับสั่งไว้
ระยะเวลากว่า สิบ ชั่วโมง อาจเป็นระยะเวลายาวนาน
แต่สำหรับพวกเขาเพียงแค่นี้ไม่ใช่อุปสรรค
และพวกเขาเดินทางมาด้วยหัวใจอันภักดี
ที่มีต่อพ่อหลวงเป็นหัวใจอันเดียวกัน
จะบอกพ่อว่าถึงแม้ว่าพ่อจะจากวันนี้

แต่ว่าความรักความห่วงใยความสั่งสอนของพ่อ
จะอยู่ในหัวใจลึกๆในชนเผ่าของเราทุกคนเสมอค่ะ
พวกเราจะเดินตามรอยเท้าของพ่อนะคะ
และพยายามจะถ่ายทอดให้เด็กและเยาวชน

คือผูกพันเหมือนกับว่ามันพ่อคนหนึ่งของเราแท้ๆครับ
เราทุกวันนี้เรายังคิดว่าเรามีพ่อสองคน
คนหนึ่งคือที่พ่อบัตรเกิดเก้าของเรา
อีกคนหนึ่งก็คือพ่อดูแลเรา

แล้วก็ไม่ต้อง ระวักระแวงว่าเราไม่มีคนดูแล
เราเหมือนกับว่าเรามีพลังมีอะไรที่ดูแลเราอยู่ นับจากนี้

จากนี้ก็เราเราจะทำตามที่พ่อสอนไว้ครับ

อย่างเช่นทำรู้จักประหยัดออม
ให้เป็นคนดีช่วยเหลือสังคม

เราอยากจะบอกเพราะว่าถึงแม้พ่อไม่อยู่

และนี่คือคำสัญญาที่นับจากนี้
ชนเผ่าพื้นเมืองจะเจริญรอยตามคำพ่อสอน

เพื่อดูแลรักษาผืนป่าบนดอยสูง

พึ่งพาตนเองได้อย่างแท้จริง
อริยาโพจา ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน